ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนมีคู่มีแฟนระวังขัดแย้งจนสัมพันธ์ขาดหาย
โสดที่เพิ่งเริ่มรับรักอาจจะยังไม่สมหวัง
คนแต่งงานแล้วรักไม่สดชื่นห่างหายสัมพันธ์ทางเพศ
สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ปกติมีแค่ปวดหัวตัวร้อนเพราะสภาพอากาศ
มีเกณฑ์อุบัติเหตุใหญ่เลี่ยงเดินทางไกลข้ามจังหวัดข้ามประเทศได้เป็นดี
การเงินมีอุปสรรคถึงขั้นขาดมือลาบหรือผลประโยชน์ที่ควรได้กลับไม่ได้
แม้เงินเข้ามือแล้วแต่จะได้ไม่ครบเลี่ยงการเสี่ยงแบบเกรงกำไรการพนันขันต่อ
การงานจะมีกิจการใหม่กิจการใหญ่กว่าเดิมมีการลงทุนกับคนอ่อนไวกว่า
การขยายกิจการต่างประเทศหรือหัวเมืองทำได้แต่ไม่ลุล่วงเลื่อนไปก่อนก็ดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์